ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ทำให้หญิงวัยสี่สิบแปดปีที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์มากระเด็นไปถูกล้อรถบรรทุก
ทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่ติดตาม

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพอุบัติเหตุรถพ่วงชนรถจักรยานยนต์
ก่อนจะทับศีรษะคนนั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนางจริยาภาสุขถิ่นอายุสี่สิบแปดปี
บริเวณสี่แยกนาหลวงถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนัง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนนายอเนกผาสุกถิ่นอายุห้าสิบเจ็ดปี
สามีคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บรอดตายอย่างหุดหวิด
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุขณะรถจักรยานยนต์
ขี่มาตามถนนพัฒนาการคูขวางเมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นสี่แยก
มุ่งหน้าขับตรงไปทางตำบลท่าเรือ
ส่วนรถพ่วงที่ขับอยู่เลนกลางจู่ได้เลี้ยวซ้ายอย่างกระทันหัน
ทำให้เกิดชนกับรถจักรยานยนต์จนล้ม
ส่งผลให้นางจริยากระเด็นตกลงไปที่พื้นถนน
แล้วล้อรถพ่วงก็ได้ทับศีรษะเสียชีวิตคาที่

เกิดเหตุรถตู้เสียหลักชนเสาไฟฟ้าบนเกาะกลางถนน
ก่อนจะพุ่งชนแท็กซี่ที่ขับสวนทางมา
บนถนนสายบ้านแพ้วพระประโทน
หลักกิโลเมตรที่สิบตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้ว
ตำรวจสพบ้านแพ้วและเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เมื่อถึงจุดเกิดเหตุพบรถตู้สีบรอนเงิน
ทะเบียนนหนูคอควาย สองหนึ่งเก้าห้า นครปฐม
สภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ท้ายรถพบโรงศพที่บรรทุกมาตกหล่นมาอยู่บนถนน

เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล

ทะเบียนททหารสรศรีห้าสี่สองกรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
ทราบชื่อคนขับคือนายศักดิ์ลุเอี่ยม
อายุห้าสิบสามปีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
และยืนรอให้การกับตำรวจอยู่
จากการสอบถามคนขับแท็กซี่เล่าว่าเขารับผู้โดยสารมาจากในตัวเมืองมหาชัยเพื่อจะมาส่งที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วแต่มาถึงจุดเกิดเหตุมีรถตู้บรรทุกลง
ซึ่งขับอยู่คนละฝั่งเกิดเสียหลัก
เพราะถนนลื่นจากฝนที่ตกลงมา
ทำให้รถหมุนก่อนจะข้ามเกาะกลางถนน

และชนกับเสาไฟฟ้าบนถนนมาลายแมน

ตำบลหนองปากโลงอำเภอเมือง

พร้อมกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

จอดอยู่ในสภาพรถคล่อมอยู่บนเกาะกลางถนน
ทราบชื่อคนขับคือนายอภัยจันทมาศ

ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสน
เพื่อมุ่งหน้าไปส่งที่อำเภอพุทธมนตร

จังหวะนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ประกอบกับริมทางมีน้ำท่วมขัง
จึงทำให้รถเสียหลักตัวพ่วงสะบัด

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ